เอาละครับจากเรื่องราวของฟุตซอลที่เราถ่ายทอดสดกันแล้ว
ยังมีอีกหนึ่งรายการที่เราถ่ายทอดสดก็คือการแข่งขันศึกยอดมวยไทยรัฐ

ดูสถิติกันแบบชัดว่าอุ้ยสปอร์กับทางไข่หวานเล็ก
นั้นใครได้เปรียบเสียเปรียบจากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ห้ามพลาดคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้

เข่าแลกแข้งพิกัดใหญ่เหลือเกินหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์
แม่ราวกับว่ารถถังชนกับรถสิบล้อ
เวทีต้องสะเทือนแน่นอน
มุมแดงนี่พระเอกหนังจีนกำลังภายในมาแล้วนะครับ
จอมสำราญอุ้ยเสียวป้อซูจีบะหมี่เกี้ยว
มวยบูปล้ำตีวงในแข็งแรงแข็งแกร่ง
แต่ว่าไฟล์นี้คำถามมีอยู่ว่า
หายไปนานสภาพร่างกายเนี่ยจะดีหรือเปล่าครับ
วางเกมการชกยังไงบ้างพี่

แล้วก็ค่อยขวางตีเข่าครับ
บังตีนซ้ายให้ได้ครับ
ลูกไม้เด็ดที่จะเอาชนะเขาเลยคือลูกไหนครับ

บางบางตีนซ้ายแล้วก็จับตีครับ
ส่วนมุมน้ำเงินไข่หวานเล็กจากซุ้มต่อหลักสอง

ประเภทซ้ายผ่านตลอดแข้งซ้ายหมัดซ้ายรุนแรง
แม้ว่าสะดุดพลิกแพ้ปากรในไฟล์สุดท้าย

ไฟล์นี้วงในเป็นรองจะแก้ทางยังไงครับ
เอาละครับไฟล์นี้เจอกับอุ้ยเสียวป้อพี่ป๊อป
แน่นอนว่าสิ่งที่ต้องเตรียมตัวพิเศษ
อย่างที่ซ้อมอยู่ด้านหลังผมก็คือการแก้ทางวงใน

เพราะว่าเราเรารู้อยู่ว่าเขาเป็นมวยใน
เราก็คอยออกข้างตั้งแขนแล้วก็หมุนออกข้าง
เวลาเขายกขามาเราก็จะหมุนออกแล้วก็ตีโต้ครับ มวยคู่นี้นะครับมีดีคนละอย่างนะครับ อุ้ยเสี่ยวป้อเนี่ยได้เรื่องของชื่อชั้นการผ่านมวยประสบการณ์
เก๋าเกมกว่านะครับขณะที่ไข่หวานเล็กก็สดเหลือเกินครับช่วงหลังๆไฟสุดท้ายทั้งคู่มาชกไว้ที่ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับวันนั้น
ที่ไข่หวานเล็กเนี่ยมาเจอกับยอดมวยอย่างปากรณ์นะครับแหมกลืนไม่ลงจริงๆครับแม้ว่าหมดสี่ยกเนี่ยสถานการณ์ความได้เปรียบ
ไปถึง ยี่สิบ ช่วงตัวนะครับแต่ว่าขึ้นมายกที่ห้าแม่ไปโดนหมัดเมาออกอาการนะครับ
สุดท้ายก็แพ้ไปอย่างน่าเสียดายครับ

ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ